ไม่ต้องรอข่าวเมาส์ข่าวลือนะคะเขาพูดกันเยอะบอกว่ามีนักร้องฝรั่งตกอับโจนัสแอนเดอร์สัน
ไม่ต้องเมาส์ไม่ต้องลือเจ้าตัวพูดเองเลยจะว่าตกอับก็ตกอับก็ได้
เดี๋ยวเล่าให้ฟังอย่างนี้นะคะเป็นฝรั่งหัวใจไทยหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้ว
สำหรับพี่โจนัสอยู่เมืองไทยมากว่าสี่สิบปีค่ะ
มอบความสุขทางเสียงเพลงให้แฟนคนไทยมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี
ผลงานเพลงสร้างชื่อเสียงเนี่ยมากมายเลยถูกอกถูกใจแฟนคลับอย่างมากนะคะ
เพราะว่าพี่โจนัสนะอย่างที่เรารู้กันร้องเป็นภาษาไทยชัดเจนมาก
แทบไม่น่าเชื่อเลยคือหน้าเนี่ยหน้าฝรั่งสุดแต่พูดไทยชัดแจ๋วเลย
ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐมีโอกาสวีดีโอคอลกับฝรั่งใจลูกทุ่งคนนี้นะจ๊ะ
ยอมรับกับบันเทิงไทยรัฐแบบแมนตรงว่าไอ้ช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ย
พี่ก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ไม่มีงานทำเหมือนกัน
เขาบอกเลยนะเงินเก็บมีเท่าไหร่งัดมาใช้หมดเลยนะ
เงินที่มีเป็นล้านล้านนี่นะเอามาใช้เลี้ยงชีพตัวเองไปวันไป
ตอนแรกยอมรับเลยว่ามันก็ท้อเหมือนกันเหนื่อยใจอยู่เหมือนกัน
คิดอยู่นะจะลากกระเป๋ากลับไปสวีเดนประเทศบ้านเกิดดีไหมเนาะ
แต่พอคิดไปคิดมาด้วยความที่ว่าหัวใจเป็นคนไทย
ประกอบกับใช้ธรรมะในการช่วยนำทาง
สุดท้ายโจนัสตัดสินใจอยู่ต่อสู้มันสักยกที่ประเทศไทยนี่แหละจ้า เหนื่อยใจแล้วก็เครียดเสียน้ำตาด้วย รู้สึกว่าน้อยใจกับชีวิตน้อยใจน้อยใจกับตัวเองในช่วงที่เรา ตกอับ เราต้องตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตหรือเปล่าต้องย้ายกลับไป
พึ่งพารัฐบาลที่สวีเดนหรือเปล่า เพราะว่ามัน มันวิกฤตจริงๆนะครับ ไม่อยากจะย้ายกลับไป เพราะว่าผมคิดว่าประเทศไทยนี้ต้อนรับโจนัสให้โอกาสโจนัสขนาดนี้
ผมหยุดตัวเองไว้แล้วก็ใช้เวลาในการนั่งสมาธิ
คิดในสิ่งดีๆนะครับ อธิษฐานด้วยนะครับ หาทางออกนะครับ
หลังจากนั้นไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันมีงานที่เข้ามา
ถ้าเป็นไปได้อยากจะอยู่ในเมืองไทยจนตาย
งการแรกเลยนะแล้วเชื่อว่าแฟนคลับของพี่โจนัสทุกคนนะคะ
ก็ยังรอรับชมผลงานของพี่โจนัสอยู่
เอาเป็นว่าไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่

อะไรอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม